ช่วงนี้พาไปดูเรื่องร้อนๆพรบคอมพิวเตอร์
เพราะว่าเสียงนี้ดังมากโลกโซเชียลเองก็ออกมาระดมพลังกันก่อนหน้านี้นะครับ
เพราะว่าหลายคนก็กังวลว่าจะกระทบต่อสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่า

จากนี้ไปความลับไม่ต้องมีแล้วใช่ไหมคือทุกคนสามารถเข้ามาสอดส่องได้หรือเปล่า
วันนี้เลื่อนมาจากการพิจารณาเมื่อ สิบห้า ธันวาคม
เพราะว่าวันนั้นมีการพิจารณาพรบจัดซื้อจัดจ้างใช้เวลานาน

ยกมือเสียงท่วมท้น หนึ่งร้อยหกสิบแปด เสียง
งดออกเสียง ห้า เสียงผ่านร่างนี้เรียบร้อย
แต่เงื่อนไขคือจะแก้เนื้อหาบางส่วนที่หลายคนกังวลกัน
โดยเฉพาะประเด็นที่ว่ากรรมการที่จะมีการพิจารณา
จาก ห้า คนที่บอกว่าจะคัดมาเป็นผู้ทรง คุณวุฒิผู้ เชี่ยวชาญ ค่ะ ค่ะ
เป็นใครบ้างจะขยับเป็นเก้าคนไปดูเรื่องนี้กันครับ
ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติในวันนี้นะครับ
ใช้เวลานานกว่า เจ็ด ชั่วโมงพิจารณารายละเอียดร่างกฎหมาย

แล้วก็เห็นว่าไม่ได้ปกป้องสิทธิของผู้ใช้คอมพิวเตอร์จริง
เช่นการไม่เปิดโอกาสให้ปฏิเสธก่อน
หากมีผู้ส่งข้อมูลที่มีลักษณะก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ
ดีกว่าต้องมาบอกยกเลิกในภายหลัง
ซึ่งกรรมธิการก็ชี้แจงว่าในบางกรณีนะครับ

หากปิดกั้นตั้งแต่แรกอาจจะปิดโอกาสนี้

หากมีผู้ใดนำข้อมูลที่ไม่เป็นจริง ไปหลอกลวง ไปบิดเบือน
จากเดิมจะมีความผิดฐานหมินประมาท
กฎหมายฉบับนี้ยืนยันให้อยู่ในดุลพินิษฐ์ของเจ้าหน้าที่
ว่าเป็นการกระทำที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อย
ขัดต่อศิลธรรมอันดีหรือไม่
ถ้าหากเห็นว่าขัดต่อความสงบเรียบร้อย
ส่งให้ศาลวินิจฉัยได้ในกรณีที่เป็นเรื่องเร่งด่วน
แต่หากไม่เร่งด่วนครับก็มีขั้นตอน
เริ่มจากส่งเรื่องให้คณะกรรมการกันกรอง

ส่วนข้อกำหนดการกระทำความผิดเกี่ยวกับการ คอมพิวเตอร์
ที่เพิ่มเติมจากการบริการสาธารณะ
กรรมธิการยอมตัดออกไปหลังสมาชิกเห็นว่า
ยากต่อการตีความและฐานความผิดเดิม
เกี่ยวกับความมั่นคงความปลอดภัยของประเทศนั้นครอบคลุมอยู่แล้ว

ให้อำนาจคณะกรรมการกันกรองเพียงห้าคน
เป็นคนที่จะพิจารณาว่าข้อความ
หรือว่าการกระทำแบบไหนจะผิดกฎหมาย
ทางกรรมธิการเพิ่มสัดส่วนคณะกรรมการกันกรอง

เพื่อความรอบครอบในการพิจารณาให้มากยิ่งขึ้น
สุดท้ายครับก็มีมติเห็นชอบร่างกฎหมายฉบับนี้

ด้วยคะแนนเสียงท่วมท้น หนึ่งร้อยหกสิบแปด เสียง